ความเคลื่อนไหวทางการเมืองมีหลายเรื่องให้ต้องตามนะคะ
แน่นอนยังมีเสียงเรียกร้องให้กรกตบอกมาให้ชัดหน่อย

นอกจากนี้เรื่องของกรกตวันนี้ก็มีมติให้นับคะแนนใหม่

มีหลากหลายความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของพักอนาคตใหม่
ที่มีการถูกออกหมายเรียกถูกดำเนินคดีนะคะ

ที่ตอนนี้มีคนล่ารายชื่อถอดถอนพบทบ.
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางโฆษกของกองทัพก็ออกมาชี้แจงนะคะ
พันเอกวินไทยสุวารีโคศกองทัพบกค่ะ
พูดถึงการล่ารายชื่อถอดถอนพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
ออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในแง่ของความรู้สึก
สิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายที่ประเมินไว้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้า
เราผ่านเรื่องราวแบบนี้กันมาแล้ว
แต่บางกลุ่มก็ยังมีพฤติกรรมไม่ต่างจากอดีต
ดังนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งใหม่แต่ต้องทำความเข้าใจและขอความร่วมมือ
ยืนยันว่าสิ่งที่ผู้บัญชาการทหารบกแถลง
ก็เพราะอยากให้ลดการใช้วาธกรรมตอบโต้กันไปมา
ส่วนกลุ่มคนที่มีความคิดซ้ายจัดก็อย่าไปเจาะจงแต่ให้ดูที่เจตนารมณ์
ส่วนการแจ้งข้อกล่าวหาหรือว่าออกหมายเรียกนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
กรณีช่วยเหลือบุคคลที่ปิดล้อมสนปทุมวัน
โศกองทบกยืนยันว่าไม่ได้เป็นการตัดแข้งตัดขาพักอนาคตใหม่อะไรนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนบุคคลเป็นหมายเรียกตามกฎหมายไม่ใช่หมายจับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับผู้ที่ถูกกล่าวหาจะได้ออกมาพิสูจน์ความจริงจะได้ออกมาชี้แจง
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกบอกว่าการถอดถอนหรือปลดออกจากตำแหน่ง
มันมีระบบกลไกขั้นตอนอยู่แล้วค่ะอยากจะให้ประชาชนใช้สติแล้วก็ถอยออกมา
เพราะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับสาธารณะ
และวันนี้ในที่ประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกผู้บัญชาการทหารบก
ก็ได้ระบุในที่ประชุมถึงเรื่องที่ถูกล่ารายชื่อเพื่อถอดถอนด้วยนะคะ
ตัวเองไม่ใช่นักการเมืองในทางกฎหมายไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะมาถอดถอนกันได้
ไปดูความเคลื่อนไหวในส่วนของพักอนาคตใหม่นะครับ
วันนี้นายคารมพลพรกลางซึ่งเป็นทนายความนะฮะ
แล้วก็เป็นว่าที่สอสอบัญชีรายชื่อของพักอนาคตใหม่
ระบุว่าหลังการเลือกตั้งเป็นต้นมามีการดำเนินคดีกับภาคการเมืองฝ่ายต่อต้าน
การสืบทอดอำนาจของคอสชอย่างน่าสงสัยและไม่เป็นธรรม
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงกับพักการเมืองที่สนับสนุนคอสช.
ที่เคยขู่ด้วยซ้ำเคยขู่ก่อนการเลือกตั้งว่า
หากพักการเมืองหนึ่งชนะระวังจะเจอม็อบ
แต่ทำไมไม่ถูกดำเนินการอะไร
ดังนั้นตัวเองและนักกฎหมายหัวก้าวหน้าเห็นตรงกันว่า
จะต้องรวมตัวกันเป็นกลุ่มนักกฎหมายอนาคตใหม่
เริ่มทำกิจกรรมด้วยการไปให้กำลังใจนายธนทร
ที่จะเข้าพบตำรวจสนปทุมวันวันที่หกเมษายน
นี้ตามหมายเรียก และจะดำเนินการให้เกิดความยุติธรรม
ด้วยการทำให้เห็นว่าการแจ้งข้อกล่าวหา
โดยไร้ข้อเท็จจริงนั้นต้องถูกตรวจสอบเช่นกัน
ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
พร้อมกับผู้สมัครของพัก ก็ลงพื้นที่ย่านสยามสแควร์
ขอบคุณคนรุ่นใหม่ที่สนับสนุนผู้สมัครของพักอนาคตใหม่
ได้คะแนนป๊อปปูล่าโหวตเป็นอันดับหนึ่งในกรุงเทพมหานคร

นายธนทรยืนยันว่าจะไปพบตำรวจตามหมายเรียกอย่างแน่นอน
พร้อมขอร้องว่าอย่านำเรื่องสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง
หรือพยายามโยงว่าพวกตนเชื่อมโยงกับนายทักษิณชินวัฒน์

ความเป็นไปได้อย่างที่หนึ่งก็คือความพยายามที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของสังคม
ออกจากเรื่องความผิดปกติของการเลือกตั้งออกจากความกดดันที่มีกับกกต.
และอีกความเป็นไปได้หนึ่งก็คือความพยายามที่จะต้องการ ทำลายพรรคอนาคตใหม่ในรูปแบบใดรูปแบบแบบหนึ่ง
เนื่องจากความกลัวนะครับการเติบโตขึ้นของพลังของคนที่ต่อต้านการสืบทอดอำนาจของเผด็จการนะครับ
ส่วนในวันนี้นะคะที่ประชุมกกตมีมติให้นับคะแนนใหม่ในเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดขอนแก่นสองหน่วยเลือกตั้งนะคะ
จากผลนับคะแนนไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ลงคะแนนเสียง
ซึ่งก็ได้แก่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพอง
หน่วยเลือกตั้งที่ห้าหมู่ห้าตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพอง และให้เลือกตั้งใหม่หกหน่วยเลือกตั้งในห้าจังหวัดค่ะ อืม
ที่คะแนนของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ตรงกับบัตรเลือกตั้ง ซึ่งก็คือที่จังหวัดลำปางเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หกและหน่วยเลือกตั้งที่สาม
จังหวัดยะโสธรเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หก จังหวัดเพชรบูรณ์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สิบสอง
จังหวัดพิษณุโลกเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หก และกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่สิบสามหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบสองเขต บางกะปิ อืม
อันนี้เฉพาะหน่วยนะฮะ ท่านที่อยู่ในเขตนั้นไม่ไม่ต้องไปทั้งเขตนะฮะเฉพาะหน่วย เฉพาะหน่วยค่ะ ตามนี้
ตามหน่วยที่เราขึ้นให้หน้าจอ นะคะ แต่ว่าจะเลือกวันไหนเดี๋ยวรอฟังกรกตอีกทีหนึ่ง
เป็นหมื่นคะแนนนะคะมีแค่เขตเลือกตั้งที่สิบสามกรุงเทพมหานครที่คะแนนห่างกัน
ประมาณแค่สี่พันคะแนนเท่านั้นอ๋อก็ต้องไปดูว่าสี่พันคะแนนนี้
เฉพาะหน่วยเดียวเนี่ยที่จะเลือกเนี่ย คือถ้าผู้มาผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ถึงสี่

แต่ก็ต้องเอาให้ถูกต้องชัดเจนนะฮะ นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการ
กรกตบอกว่าหน่วยที่ถูกสั่งให้นับคะแนนหรือว่าเลือกตั้งใหม่
จะต้องดำเนินการโดยเร็วนะครับเพื่อให้ทันต่อการประกาศผลการเลือกตั้ง
อย่างเป็นทางการในวันที่เก้าพฤษภาคม โดยคาดว่าหลังพ้น วันหยุดในช่วงสงกรานต์แล้ว
ก็จะมีกำหนดที่ชัดเจนออกมาจากกรกตว่าจะให้เลือกตั้งใหม่กันวันไหน

ค่ะ ด้านผู้สมัครสสกทมเขตบางกะปิพรรคประชาธิปัตย์นายพริศวัชรศิลป์นะคะ
ก็บอกว่าหลังการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายคนอาจมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไป
และแม้จะเป็นการเลือกตั้งใหม่เพียงแค่หน่วยเลือกตั้งเดียวก็ต้องจัดให้ได้มาตรฐาน
เพราะทุกคะแนนจะถูกนำไปคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้
ดังนั้นก็อยากจะให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งหน่วยนี้เท่ากับหน่วยเลือกตั้งใหญ่เพราะทุกคะแนนเสียงมีค่า

วันนี้มีตัวแทนสิบหัวหน้าพรรคการเมืองในนามกลุ่มสามัคคีสร้างชาติไปยื่นหนังสือกับกกต.เพื่อร้องไปยังคสช.ให้ออกประกาศรับรองเรื่องการนำทุกคะแนนเสียงของประชาชนมาคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องวิธีคำนวณตามกฎหมายใหม่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหน
คือพักการเมืองที่เป็นพักเล็กอาจจะได้สอสอแค่คนเดียว
ตามสูตรคำนวณตอนนี้ที่จะมีสองสูตร
คือหนึ่งมีสิบหกพัก พักที่ได้หนึ่งคนเนี่ยมีอยู่แค่ พักเดียวมั้งฮะ
กับอีกสูตรหนึ่งเนี่ยจะได้ยี่สิบเจ็ดพรรค พรรคที่ได้สสคนเดียวจะมีถึงสิบสามพรรค
แล้วก็มีสูตรที่มาใหม่อีก บอกว่าถ้าไปดูกฎหมายเนี่ยอืม
สปาร์ตี้ลิสต์จะต้องไปคำนวณเฉพาะพักการเมืองที่ได้สอสอเขต
ใช่ค่ะซึ่งประเด็นนี้นักวิชาการเองก็ยังมองเห็นต่างกันเลยค่ะ
ก็บอกว่าดูที่บทบัญญัติก็คือตัวหนังสือที่บรรยัติไว้ในข้อกฎหมาย
หรือดูตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
ส่วนพักที่เขารวมตัวไปยื่นวันนี้เขาบอกว่าเขาต้องการให้
คำนวณสอสอทุกคะแนนเสียงของประชาชน
ก็อาจจะเป็นพักที่เขาอาจจะได้สักคนหนึ่งที่เขามีหวังอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ